วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สนามบินน้ำ
บริเวณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมานะครับ
หลังจากที่มีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์
แผงขายลอตเตอรี่ที่นี่รวมเลขชุดขาย
ขายในราคาสูงถึงสิบห้าใบเนี่ยราคาสี่พันบาท
จากการสำรวจเป็นอย่างไรบ้างเจาะประเด็นจากรายงานครับ นี่เป็นภาพจาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจหนึ่งโพสต์ภาพแผงลอตเตอรี่ซึ่งมีเลขลงท้ายด้วยเลขสองสองมีทั้ง
แบบ สิบห้า ใบ สิบ ใบ และ ห้า ใบ ในราคาชุดละราคา สี่พัน บาท สองพันห้าร้อย บาท และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฉลี่ยแล้วใบละประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท แพงขึ้นหลายเท่าตัว
จากปกติที่ขายเพียงใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้น
เมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงโลกออนไลน์
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
เพราะขัดแย้งกับคำชี้แจงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่บอกว่าไม่มีการขายลอตเตอรี่เกินราคา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สนามบินน้ำ
หน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพบว่า
เลขดังรถนายกรัฐมนตรี สองสอง ได้ถูกขายเกลี้ยงแผงไปแล้ว
จากนั้นทีมข่าวจึงได้สำรวจต่อว่า
มีสลากขายเกินราคาหรือไม่
ผู้สื่อข่าวของเราตัดสินใจซื้อสลากชุดมาหนึ่งชุดห้าใบ
ชุดนี้ขายในราคา ห้าร้อย บาท
นั่นหมายความว่าเฉลี่ยแล้วตกใบละ หนึ่งร้อย บาท
เมื่อลองซื้อใบเดียวคนขายกลับขายในราคา เก้าสิบ บาท
ซึ่งหากถามว่าสลากใบละแปดสิบบาทนั้นมีจริงหรือไม่
คำตอบก็คือมีแต่มีน้อยมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเลขที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์
เลขที่ออกไปแล้วหรือเรียกว่าเลขเน่า
ทำให้ทีมข่าวต้องตั้งคำถามย้อนกลับไปว่า

อยู่ติดกับสำนักงานสลักกินแบ่งรัฐบาลแท้
แต่ดูเหมือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะเผาขน
โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุว่า
การขายสลากเกินราคานั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกจุดทุกเวลา
เพราะถูกกระจายไปจำหน่ายทั่วประเทศ
ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งของการขายเกินราคา
ก็มาจากความต้องการของคนซื้อเอง
เป็นกลไกทางการตลาดที่มีการตั้งราคาขึ้นมา
ถ้าหากไม่มีคนอยากซื้ออยากถูกรางวัลได้เงินเยอะ
เลขชุดที่เกินราคาลักษณะนี้
ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้
กฎหมายไม่ได้กำหนดว่ารวมชุดผิดกฎหมาย
กฎหมายระบุอย่างเดียวคือขายเกินราคา แปดสิบ บาทต่อใบผิดกฎหมาย
แต่กฎหมายไม่ได้บอกว่ารวมชุดไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจเองเนี่ยก็รู้ว่าถ้ารวมชุดมีคนซื้อ
เขาจึงไปทำรวมชุดเองเพราะลูกค้าบางทีต้องการ
ธรรมชาติของกฎหมายที่สำนักงานสลากออกไปเนี่ย
ตีค่าว่าทุกเลขมีค่าเท่ากัน

แต่ละเลขเนี่ยมันมีราคาต่างกันในแต่ละแต่ละงวด
เช่นเลขเดียวกันณวันนี้สองสองเนี่ย

อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ต้องลดแลกแจกแถม

เพราะว่าสลากเลขต่างๆเนี่ยถูกจำหน่ายออกไป

ถ้าขาดตลาดเราเติมไม่ได้

คนที่เห็นว่ามีคนต้องการซื้อเยอะ

ซึ่งอาจจะโก่งราคาซึ่งเป็นเรื่องปกติ
เมื่อเราเห็นนะครับสถานการณ์ที่ของมีความต้องการมาก
ของจะขึ้นราคาทันทีโดยธรรมชาติของธุรกิจ
ดังนั้นเนี่ยการแก้ไขก็คือจะต้องเข้าไปปราบปราม
โดยที่จะมีเจ้าที่ทางการเนี่ยเข้าไปตรวจ
แล้วไปดูว่าการขายเนี่ยตรงตามราคาไหม
ซึ่งเมื่อเจ้าที่ลงไปก็จะมีความยากตรงที่ว่า
คนก็จะปฏิเสธการซื้อขายณราคาที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่จัดการไม่ง่าย

ก็จะพยายามที่จะส่งและประสานเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจตา
แต่ว่าเราก็ไม่สามารถดำเนินการจัดการได้
เต็มที่นักนะครับด้วยข้อจำกัดต่างๆ
ทั้งนี้นายธนวัฒน์ยอมรับว่า
การแก้ไขปัญหาสลากเกินราคานั้น
เป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยาก
แต่ยืนยันว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ยังคงพยายามหาทางแก้ไขต่อไปเรื่อย
ซึ่งอีกหนึ่งทางเลือกที่อาจจะมีการนำมาใช้ในอนาคตก็คือ
การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อาจจะขายทางออนไลน์
เพื่อได้ราคาที่คงที่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่างที่จะเกิดตามมาด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนภายในที่กำลังจะมีการหารือกันอยู่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน